คุณผู้ชมฮะเริ่มต้นเราเตือนเรื่องของสภาพอากาศกันก่อนนะครับ
โดยเฉพาะพี่น้องในภาคใต้นั้นช่วงนี้ต้องระวัง
ฝนตกแล้วก็คลื่นลมแรงคลื่นอาจจะสูงได้ถึงสี่เมตรนะฮะ
บางพื้นที่บางชายหาดเขามีการปักทงแดง
เอาไว้เตือนประชาชนกันแล้วนะครับ
ซึ่งแน่นอนนะครับปัจจัยที่เกิดฝนในบ้านเราเนี่ย
มันมีหลายปัจจัยทั้งปัจจัยไกลและปัจจัยใกล้

มาดูคำเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยากันนะครับ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นที่เป็นสีชมพูชมพูด้านบน
ของประเทศไทยค่อนไปทางอินเดียนั้น
นั่นคือพายุไซโคลนยาอาสนะครับบริเวณรัฐกากาตาประเทศอินเดียนะครับ
ซึ่งแม้ว่าจะขึ้นฝั่งที่ประเทศอินเดียแล้ว
คาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังลง
เป็นหย่อมความกดอากาศต่ำในระยะต่อไปก็ตามนะฮะ

และเดี๋ยวก็อ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำนะครับ
แต่ว่าถ้าถามว่าส่งผลโดยตรงต่อบ้านเราหรือไม่
คือก่อนหน้านั้น สองสาม วันก่อนนะส่งนะ
ส่งผลต่อมรสุมที่พัดปกคลุมภาคใต้ของเรานะครับ
แต่ตอนนี้มันเคลื่อนไปอินเดียแล้วก็ค่อนข้างจะส่งผลน้อยลง
แต่ภาคใต้ของเรานะครับยังมีมรสุมประจำฤดูนะครับ
มรสุมตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยพาดผ่านทั้งทะเลอันดามันนะครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยรวมถึงในส่วนของภาคพื้น
ก็คือบนพื้นดินด้วยนะครับ
ทำให้มรสุมตัวนี้มีผลต่อบ้านเราโดยเฉพาะ
ทำให้คลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันอ่าวไทยมีกำลังแรง
ทะเลอันดามันนั้นอาจจะมีคลื่นสูงได้ถึง สองถึงสี่ เมตรนะคุณ

อย่างกระนองพังงาภูเก็ตและที่กระบี่ด้วยนะครับ

อันดามันอ่าวไทยคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร
เรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งนะครับแล้วก็ต้องรับฟังคำเตือนจากทางการด้วยนะครับ
ส่วนภาคอื่นนะครับไม่ว่าจะเป็นภาคเหนือภาคอีสานภาคกลาง
ต้องเฝ้าระวังโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางและภาคอีสาน
เพราะว่ามีร่องมรสุมพาดผ่านอยู่เช่นเดียวกัน
ทำให้มีฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ
คุณผู้ชมครับจากการรายงานของจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้
ริมชายฝั่งเนี่ยนะครับก็พังงาเนี่ยก็มีการเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนะครับ
ที่บ้านบางหลาโอนหมู่เจ็ดตำบลคึกคักอำเภอตะกัวป่าจังหวัดพังงา
คุณดูสิฝนตกต่อเนื่องเลยตั้งแต่เมื่อวานนี้มาถึงตอนนี้นะครับ
ก็ฝนกระหน่ำตกเกือบทั้งคืนจนถึงเช้า
ฝนเริ่มซาลงในช่วงสายนะครับแต่ว่าท้องฟ้ามืดครึ้มไปหมดเลย
แล้วก็มีลมกระโชกแรงเป็นระยะนะครับ
คลื่นสูงคุณดูสิโอ้โหมันซัดเข้าหาฝั่งคลื่นแรงเลยนะฮะ

น้ำทะเลมีสีขุ่นข้นเป็นสีแดงเลยนะครับ
แล้วก็คลื่นซัดเข้าฝั่งแรงขึ้นไปเรื่อย
ดังนั้นจุดนี้เขาก็เตือนห้ามนักท่องเที่ยวลงเล่นน้ำนะครับ
และอีกอย่างหนึ่งก็มีการปักธงแดงไว้บริเวณชายหาดของพังงานะครับ
ส่วนน้ำในลำคลองพังงานะครับก็แน่นอนก็มีสีขุ่นแดงเช่นเดียวกันนะครับ
ปริมาณน้ำในลำคลองเริ่มสูงขึ้น
ซึ่งเป็นผลจากการที่มีฝนตกทุกวันในพื้นที่ของจังหวัดพังงาด้วยนะครับ

คุณผู้ชมอยู่ในพื้นที่ไหนบอกต่อกันมาหน่อยนะครับ
พื้นที่ของท่านฝนตกลมแรงหรือว่าคลื่นลมแรงขนาดไหนนะครับ
ใช่ค่ะช่วงนี้ต้องระมัดระวังเรื่องฝนตกคลื่นลมแรงอย่าง ภาคใต้เนี่ยนะคะ ใช่ครับ